สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
เนรคำมีพฤติกรรมปราชิกแล้วท่านก็วินิจฉัยว่าปราชิกเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ขาดจากความเป็นพระพิสุเรียบร้อยแล้ว

ท่านก็บอกท่านพร้อมครับผมแล้วก็ท่านอยากจะกลับเมืองไทย
ผมก็ถามว่าทำไมท่านไม่อุทธรณ์ท่านมีสิทธิอุทธรณ์อยู่แล้ว
ท่านบอกว่าไม่อุทธรณ์แล้วก็ทางทนายจะยื่นอุทธรณ์
แต่ท่านบอกท่านไม่ประสงค์จะยื่นแล้วก็จะอยากเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม Boss, what are you doing in the U K? What is your mission here? Your lawyer said you have a mission here.
ประเทศที่ถูกเป็นประเทศเขาเป็นชนชาติอังกฤษแล้วเนี่ยเงื่อนไขในการส่งก็จะยากขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะส่งไม่ได้ ผู้ต้องหาซึ่งซึ่งหลบหนีไปและมีเงินนี่ก็ทำหมดเนนคำก็ทำเหมือนกันครับขอส่งผู้ร้ายครับเรา
ส่งไปถามตำรวจสากลประเทศอังกฤษแล้วว่า
ให้ตรวจสอบหรือปักหมุดกันสักทีที่ว่า
ผู้ต้องหารายนี้นั้นมีถิ่นพำนักอยู่ที่ประเทศอังกฤษหรือไม่
เราจะใช้ช่องทางตำรวจสากลครับ
ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อนี้ลายพิมพ์นิ้วมือลายนี้
ไม่ว่าคุณจะถือหนังสือเดินทางสัญชาติไหนก็ตาม
ถ้าเดินทางเข้าใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ เราจะต้องทราบทันที

เมื่อวานนี้ถามตรงไม่มีรายการนะคะ
มีถ่ายทอดกีฬานะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน
ก่อนหน้าที่อดีตเนรคำจะกลับมาถึงประเทศไทย

คุณผู้ชมรู้สึกว่าช้ากว่าที่อยากให้เป็น
หรือประมาณสักสาม สี่ สามเกือบสี่ปีเต็มเนี่ยรับได้

เพื่อสู้คดีต่อไปเพราะว่าก็หลายข้อหานะคะ
แต่ว่าทันทีที่มีข่าวอดีตเนรคำที่ว่านี้ค่ะ
ก็เป็นการเปรียบเทียบขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่า
เนี่ยใกล้กันเลยประมาณเนี่ย
สัก สามสี่ ปีและเหตุการณ์ที่ผ่านไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นมีคดีเกิดขึ้นกับทายาทนะคะ
ก็คือคุณบอสอยู่วิทยา

ก็ได้ยินชื่อคุณบอสมาบ่อย
ทั้งที่เหตุการณ์เกิดขึ้นแค่วันนั้นวันเดียวนะคะ

ข่าวนี้ถูกหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา

เพราะว่าสังคมกำลังจับตาดูอยู่ว่า

ว่าถ้าลูกคนรวยทำเรื่องแบบนี้จะรอด

ตั้งแต่ตำรวจสอนอพื้นที่นะคะ อัยการคือตอนนี้เนี่ยทุกคนถูกรีดหมดเลยค่ะว่าตกลงแล้วมันช้าที่ใครที่หมดอายุ
ไปมันช้าที่ใครที่ค่อยจะหมดอายุความเนี่ย

แล้วก็ล่าสุดรอบล่าสุดเป็นตำรวจค่ะคุณผู้ชม
รออยู่นะคะว่าตกลงเนี่ยจะดำเนินการได้หรือยัง
เพราะเขารอเอกสารที่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ
จากตำรวจก่อนแล้วเขาก็จะดำเนินการต่อไปนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็ถูกตอบโดยท่านสานิท
ซึ่งท่านสานิทตอบก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองค่ะ
ตอบแล้วพอใจไม่พอใจเข้าใจไม่เข้าใจ
แต่วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันนะคะ
ว่าเรื่องของเนรคำยากง่ายสั้นยาวอย่างไร
เช่นเดียวกันกับเรื่องของคุณวรยุทธ์อยู่วิทยา
ยาวไปแล้วไหมหรือควรจะควรจะได้แล้วสิ
เพราะว่าคดีเนี่ยก็รุนแรงเหมือนกันนะคะ
วันนี้แขกรับเชิญท่านแรกทนายสงการอัจฉริยทรัพย์
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
อีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมจะหาความเชื่อมโยงไม่เจอเลยค่ะ
อยู่ดีคนนี้ก็ มานั่งอยู่กับดิฉันในรายการ
ตอนที่โทรไปก็คือเพราะเอิญว่าเพิ่งจะอัดคลิป
แล้วก็พูดเรื่องคดีสองคดีเนี่ยค่ะนะคะ
เปรียบเทียบกันแล้วก็มีการพูดถึงคดีของ คุณบอสอยู่เยอะหน่อยนะคะ
คือคนนี้จริงแล้วอยู่ในแวดวงที่เรารู้จักมาตลอด
บอกว่ามีภาพการเมืองก็มีมีภาพธุรกิจก็มาก
มีภาพเรื่องสื่อก็ยังมีอีกนะคะ
ล่าสุดมีภาพเหมือนกับเป็นสื่อเชื่อมให้ว่า
คุณรู้ไหมว่าที่คดีนี้มันไม่คืบหน้า
ทั่วโลกเขาก็มองเหมือนกันไม่ใช่แค่คนไทยวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้น
ท่านนี้ก็คือคุณธอมเครือโสพลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

แล้วพี่มีภาพหล่อบ้างไหม มีหลายภาพจัง
ที่ต้องแนะนำยาวคือทนายสงการเนี่ยชัด

เพราะตามเขาตั้งแต่ต้นอันนี้หมายถึงคดีเนรคำนะคะ
ตามเขาตั้งแต่ต้นแต่คนนี้
น้อง หาไม่เจอเอ๊ะเชื่อมกันตรงไหน

เพิ่งมาหาเจอให้ให้ให้คนดูกันได้ไหม

ดูสิทำซะรายการคุยข่าวเป็นรายการวาเลตี้เลย
ไม่ใช่ แต่เป็นรายการที่เราอยากให้ข้อมูล
แต่ไม่ต้องข้อมูลเครียดหรอกเพราะมันข้อมูลที่น่า

เดี๋ยวก่อนมาที่คนนี้คือถ้าใครได้ดูคลิปของคุณธอมแล้วก็จะ
ก็จะอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณธอมอิน
ต่างชาติเขาอินไหมฝรั่งเขาอินกับเราไหม
เพราะจริงแล้วธุรกิจของครอบครัวนี้
นามสกุลนี้ใครก็รู้จักนะคะ

ทนายสงการค่ะวันนั้นก่อนที่เนรคำจะเดินการทางกลับมาถึงเมืองไทย

ครับต้องบอกว่าเรื่องของเนรคำเนี่ยเริ่มต้นที่กองปราบปราม
ได้สั่งการที่เราไปร้องนะครับประมาณเดือนมิถุนายน

พอเราไปร้องกองปราบปรามส่งชุดกองสามเข้าสืบสวนสอบสวน
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนโดยมีพันธุรกิจสุวัสดิแสงนุ่ม
ก็ให้ชุดกองสามเข้าไปสืบสวนไปตามบ้านเนรคงเนรคำ

แล้วก็ผมก็ประสานทางปปง.
เลขาปปงขณะนั้นก็คือท่านศรีหนาถประยุรัตน์
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ปปงเข้าไปตรวจเรื่องของ
เส้นทางการเงินตรวจรถยนต์หรูต่าง

เนื่องจากว่าเริ่มมีความสลับซับซ้อน
แล้วก็มีการกระทำความผิดเกี่ยวคอมพิวเตอร์

หรือว่าข่มขืนทางทางอดีตภรรยาที่มีลูกนะครับ

ในขณะที่มารับสำนวนต่อจากกองปราบปรามครับ

คือในช่วงจังหวะแรกก่อนเลยนะคะ

มาก ดังมากใช้คำนี้ได้เลยนะคะ มันมันมีส่วนไหมที่สังคมเร่งเร้าตามข่าวทวงถามมันทำให้เร็วอะต่อ ถูกครับ
ต่อให้มีการเปลี่ยนหน่วยงานในการรับผิดชอบก็ตามนะคะ
ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของเนรคำเนี่ย
สื่อมวลชนเกาะติดและตามมาโดยตลอดว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าคดีเนนคำเป็นข่าวหน้าหนึ่งถึงสี่สิบห้าวัน
เมื่อสื่อมวลชนยิ่งกดเกาะติดตามเนี่ย
ก็มีการเปิดโปรงเรื่อยผมก็พาไปที่นั่นที่นี่ที่นี่ที่นั่น
สื่อจะรู้เลยว่าไม่เกินหกโมงเย็นที่ไทยสงกรานต์ส่งข่าวมาอีกแล้ว
คือจึงได้ข้อมูลเบาะแสต่างมาพรั่งพรัวครับ
ดังนั้นเนี่ยในคดีเนรคำต้องขอบคุณสื่อมวลชนและประชาชนที่แจ้งเบาะแสมา
ทั่วทุกสาธิตแม้ทั้งต่างประเทศนะครับ
ต่างประเทศส่งมาผมก็เก็บข้อมูลส่งให้กับกองปราบปราม

ทนายสงการคะเดี๋ยวเราจะกลับไปช่วงขั้นตอนลอยต่อต่าง
เอางี้ก่อนคือถ้ารวมเลยเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ตอนเริ่มคดีตอนนั้นจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อคืนนี้เนี่ย
ใจเรารู้สึกว่ามันยาวไปไหมหรืออยู่ในระยะที่พอรับได้หรือยังไงคะ
ก็ต้องบอกว่าเขามีเงินเอาแบบตรงไปตรงมาเลย

เป็นชาวบ้านเนี่ยชาวช่องเนี่ยไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือนานสุดก็จับได้แล้ว

โอ้นี่เยอะมหาศาลทั้งเงินทั้งทอง
ดังนั้นกลับมาเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยบอกว่ากลับมาเพราะอะไร

คืออย่างเนรคำเนี่ยตอนที่มีคดีตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เราสามารถเรียกได้เลยว่า เขามีตังค์อะอย่างนี้ได้เลยเหรอ?

เขาไม่ใช่คนแบบตระกูลใหญ่ตระกูลโตที่จะมีเหมือนกับสายสัมพันธ์
เราพอจะนึกออกว่าเขาจะรู้จักคนใหญ่คนโต

ขณะนั้นยังไม่มีหลักฐานชัดว่าเขาเนี่ย
ขาดจากความเป็นพระหรือเป็นเนร

กระทั่ง ดี เอส ไอ เนี่ยไปไปสืบค้นมาได้ว่าอ๋
นี่มี something wrong มีลูกกันออกมา

ขณะนั้นเอฟเฟคเกิดเยอะนะครับ
จริงแล้วเราต้องนึกถึงบรรยากาศข่าวเนรคำ
ตั้งแต่ตอนแรกที่โดนกล่าวหาแรง

คือก็สู้กับศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกัน
ถูกออกมากันแต่งลิกงลิเกออกมากัน
โอ้ยภาพต่างๆเป็นน้องชงน้องชาย

เขาโดนกันแกล้งมันไม่ใช่จะมากันแกล้งทำไมอะ

เหรอ ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เราเห็นแวบแวบแวบนำน่ะ
เขาได้มาจากอย่างไร
และลูกศิษย์ไม่ธรรมดาเป็นคนมีสีนะครับ
และไม่สีธรรมดาหลายสีด้วย

เดี๋ยวกลับมาสงสัยขึ้นทั้งรายการนะดิฉันว่า
ผมถามผมเพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ มากนะ ครับ คำว่า

แล้วทำไมพี่ถึงมาดำเนินรายการ
คือบอกว่าผมและลูกศิษย์สมเด็จวัชนะสงคราม

โยมอัตมาทำนายเลยก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะฮะ

โยมได้กุศลมหาศาลไม่ต้องไปทำบุญที่ไหน
ผมถึงเริ่มแตะเรื่องคดีพระสงฆ์ในวงการศาสนามาโดยตลอด
เริ่มแรกคดีเสียอู๊ดพระสมเด็จเหนือหัว

นะพี่ทอมหนวดยังไม่งอกแล้วนี่งอกหมดแล้วครับ
เรื่องจริง ๆ ครับ ห้า ปีเต็มๆนะงอกมาแล้วนะครับ แต่

ไม่คนไทยเนี่ยนะมันจะแตกต่างกับฝรั่ง

ที่ออกมาช่วยสังคม ที่กล้าหาญพออ่าอ่าค่ะ

ถูกเปลืองตัว ก็คือหนึ่งเรามีความสุข นะพี่ผลาญเออเปลืองทำไมอะ

เราหวงไว้อะตายไปมันก็

แต่ถ้าเราเอาความรู้เรามาใช้มีการ

ในความคิดช่วยเหลือประชาชนมันมีความสุขจริงนะพี่ทอม
ไม่กลัวคนเขาจะพวกสีเข้ามา
ก็คือหนึ่งเราไม่มีประโยชน์

เราทำไปเนี่ยถ้ามีผลประโยชน์เมื่อไหร่อันตราย

ศาสนาปกป้องสิ่งที่

นั่งใกล้พี่ได้ไหม ครับ คือ

ทนายสงการพูดเนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มคดีซึ่งตอนนั้นข่าวใหญ่มากนะคะ

รายการวันนี้จะถามคุณธอมว่าอะไรเนี่ย

มันทุเรศแค่ไหน กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตอนนี้
เอาเดี๋ยวนะก่อนก่อนจะไปข่าวตระกูลใหญ่ขอข่าว
เนรคำนี่แหละ จะบอกว่าข่าวเนรคำ
พอบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศฝรั่งสนใจไหมคะ?
คือเรื่องนี้จริง ๆ แล้วอะนะก็ต้องขอชมอย่างนะ
พี่ไม่เข้าใจพี่ไม่แน่ใจว่ามันช้าหรือเร็วอะ

แต่สุดท้ายแล้วก็ทำให้เห็น ว่าเวลาสังคม บุคคล สื่อโซเชียลมีเดีย อืม อืม
ทุกคนเข้ามาร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยเพื่อจะไม่ให้คดีมันตายเนี่ย
มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมว่ามันไม่ตาย
ถ้าถามแล้วว่าทำไมคดีอันนี้เนรคำถึงต้องกลับมา
เพราะว่าคนอย่างนี้คนอย่างน้องทุกคนมาช่วยกัน
ไม่ให้สิ่งเลวเนี่ยมันเผยแพร่ไปมากกว่านี้
ปีเนี่ยถ้าสำหรับพี่นะไม่ใช่ไม่ใช่วันยาวหรือสั้นหรอก
ที่ดีก็คือเมื่อวานเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่ทำให้ศาสนาเราเสื่อมเนี่ย
แล้วหลอกลวงคนนะ ได้กลับมา
อันนี้ต้องชมว่าโอเคสุดท้ายแล้วคนนี้ก็กลับมา ค่ะ
แต่ก็ยังอดคิดไม่ได้ไงว่าคนนี้เขาโดนคดีนะ
หลอกลวงคนใช่ไหม แต่เขาไม่ได้ฆ่าคน โอ้เยอะ อ่าหลาย ฉ้อโกงประชาชน
ยังไงก็ได้เนี่ยเขาไม่ได้ไปฆ่าคนนะ
ไม่มีใครตายเพราะเขานะแต่อีกคดีหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวเรามาพูดกันนะ อันนั้นฆ่าคนเลยเนี่ย อ่าได้ได้
แต่คนนั้นก็ยังไม่มีแววเลยนะว่าจะกลับมา

ในความที่พี่อาจจะไม่ไม่ฉลาดพอนะ
แต่ก็ขอมีความหวังนึงว่าถ้าเรื่องนี้

ไอ้เรื่องนั้นถ้าประชาชนสื่อคนเก่งๆ ที่เรามีในประเทศไทย
ไม่ลืมว่ามีคนตำรวจนะเสียชีวิตไปเนี่ย
คนนั้นก็อาจจะกลับมาในคดีมาสู่ความยุติธรรมอย่างนี้
คือปกติประเทศนั้นเนี่ยยากไหมเวลาส่งตัวคนสักคนกลับมา

แต่พี่ก็รู้ระบบของเขาหน่อยใช่ไหม
จริงๆแล้วมันก็เป็นมันอยู่กับทางประเทศไทยอะ
ว่าเราจะจี้มากแค่ไหนอะใช่ไหม
สุดท้ายเราก็เห็นแล้วพอเราทำเรื่องทุกอย่าง
อันนี้ทนายอาจจะต้องช่วยช่วยผมแก้นะ
ว่าเราทำทุกอย่างทำถูกต้องกฎหมาย

อเมริกาเขาอะไรยินดีส่งกลับไปเลย

ว่าคนเราจะเข้าสนามชกเนี่ยนะ

คะพูดให้จบค่ะมาทรงมาซิกอะไรคะ

อะ ดีๆเลยนะสองปี

โกยไอ้ทุกอย่างที่ฉันมีกลับได้หมด
ก็หวังว่าคนไทยจะไม่โง่รอบสองอะ

หลังจากเขาออกมาแล้วเนี่ยยังจะโง่เชื่อเขาอีกไหม

เพราะเขาคงคิดแล้วล่ะว่าคุ้มกว่า

คือ ต้องเรียนว่าเข้ามาเนี่ยเขาเขามั่นใจอะไรหรือเปล่า

เราเข้ามาจะเข้ามาประเทศไหนเพื่อต่อสู้คดี
ต้องมีการประสานรอบนอกไว้แล้ว
เข้ามาต้องมีการประสานรอบนอกไว้แล้วว่า

หนึ่งพวกญาติสนิทมิตรสหายนักกฎหมายว่ามาอย่างไร
หนึ่งให้อยู่เฉยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดการ
ตามระบบพิมพ์ลายนิ้วมือฝากขังซะ

อาจจะเห็นว่าหนึ่งจะรับสารภาพหรือไม่

ต่อการพิจารณาลดโทษให้กึ่งหนึ่ง

คือคดีเรื่องของการมาตรการยึดทรัพย

พนักงานอายการก็ฟ้องต่อสารแพ่งรัชดา
เกี่ยวกับทรัพย์สินเนรคำที่ตรวจเฉพาะตรวจพบนะครับ อ่า
แล้วก็จดแจ้งแก่บรรดาเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ปรากฏที่ในการสืบในครั้งนั้น
ปรากฏว่าเมื่อสืบพบนายกนายขอนายคอนายงอต่าง

เขาก็ตั้งทนายขึ้นมาแปดถึงสิบห้าคนสิบคนเนี่ยนะครับ
เขาต้องไปต่อสู้ว่าไอ้ทรัพย์เนี่ยที่ได้มาเนี่ย

เป็นของผมเป็นของฉันเป็นของเธอ
เสร็จแล้วเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าไม่ใช่ของเนรคำ
แต่ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ถูกยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน

ทนายสงการมองว่าเนรคำเนี่ยเตรียมสู้เต็มที่ถูกไหม
คือคำว่าสู้ เนี่ย สู้ แบบ สู้แบบมี เชิง ไม่ใช่ ว่าออกแนวแบบว่า ปลงจะมารับผิดแล้ว เอ้ย
อาจจะรับสารภาพหรือไม่ก็ได้ หรือจะปฏิเสธก็ได้

ด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะเราเนี่ยเราจะสู้จนนาทีสุดท้าย
เรานั่งอยู่ดีๆ ที่อเมริกานะ
แล้วยังมีสิทธิ์ใช่ไหมครับ ที่ยังสู้ได้อีกขั้นหนึ่ง
ก่อนที่จะต้องกลับมารับปัญหาที่ประเทศชาติเนี่ย
ด้วยธรรมชาติของคนนะมันต้องสู้จนนาทีสุดท้าย
ที่พี่ถามตลอดเนี่ยก็คือว่าเออนะคนนี้แปลกนะไม่สู้

ก็แปลว่าหนึ่งเขาก็ต้องคงพิจารณาแล้ว
เขาคงมี คุณสื่อที่ดีอะนะที่แนะนำกลับมาเหอะมาสารภาพเสีย
เพราะในคดีที่พี่อ่านเนี่ยพี่ก็ยังถามทนายเมื่อกี้เลยนะ
คดีที่ฟังแล้วแรงที่สุดเนี่ยก็คือการข่มข่มขืนเด็กใช่ไหม

คือ ตัวยายอยู่กินกันมานาน ชนะเออ

ฉ้อโกงประชาชนจำคุกไม่เกินห้าปี อืม

เนรคำเขาเป็นพระหรือเป็นคนดีกว่า

ชอบความดังในการที่มีคนบารมีเยอะ

นั่งเทศให้ควายฟังมั้ง
มาวัวมันเยอะดีอะที่เขาอยู่ใช่ไหม แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร?

งั้นมากัดฟันติดคุกอย่างมากสักสองปี
ได้ทรัพย์สินกลับหมด ที่ที่ตรวจไม่พบนะครับ

มันมีทรัพย์สินที่ตรวจพบกับที่ตรวจไม่พบ

พิจารณาง่ายเลยนะ ถ้าเราเป็นเขาอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ ชัดเลยไหมครับ ตรวจพบเนี่ยส่วนน้อย และที่ไม่พบล่ะครับ เนคำไม่ใช่เป็นคนโง่นะ ถ้าเขาโง่เขาไม่ อืม

สามสิบกว่าๆใช่ไหม แล้วเขาก็ ครับ อืมค่ะ
เชื่อว่ายังหลอกคนไทยได้อีกเยอะ งั้น

ฟันสองปี ใช่ไหม อันนี้คือเราคิดแทนเขานะ
ไม่ต้องคิดแทนเขาหรอก อันนี้มันคือความจริง

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณธอมเนี่ยอัดคลิปเพิ่งจะอัดคลิป
แล้วก็พูดถึงคดีใหญ่นะคะทายาทของตระกูลอยู่วิทยาคือคุณบอส
ซึ่งทุกคนทวงแล้วล่าสุดก่อนอันนี้ไม่กี่วันเนี่ย
ท่านสานิทก็เพิ่งจะออกมาบอกบอกก็ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องของการแปลเอกสาร

พี่แปลให้เอง นี่ สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือ
คุณผู้ชมคะมีมาเป็นระยะนะคะสำหรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมไทย
ต่อเจ้าหน้าที่ในแต่ละขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุกับตำรวจคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะรวยใช่ไหม
อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาตลอดสำหรับตัวคุณบอสอยู่วิทยา
ว่าเพราะรวยใช่ไหมเป็นลูกคนรวยใช่ไหมใช้เงินใช่ไหม
เลยทำให้คดีช้าไม่คืบหน้าหมดอายุความแล้วก็มีนะคะ
คือกลายเป็นข้อกล่าวหาที่แปะตัวเขาไปตลอด
แม้กระทั่งสื่อมวลชนต่างชาติก็ตามทวงคุณบอสอยู่วิทยาเช่นกัน
พี่ฝากถามได้ไหมพี่พี่ไม่เข้าใจอยากทนายช่วยผมอย่างนะ ครับ
เมื่อกี้น้องบอกว่าตำรวจคนหนึ่งใช่ไหมเราเอ่ยชื่อเขาไม่ได้
อ๋อเออเออได้ เขาชื่ออะไร เพราะตำรวจคนนี้เขามีชื่อ
พี่อยากให้ประชาชนทุกคนจำชื่อคนนี้หน่อย เพราะเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ตำรวจคนนี้ชื่ออะไรนะ ใครรู้บ้างไหม เดี๋ยวเปิดให้นะ นะ เดี๋ยวเปิดให้ อ่า
ก็อย่างที่บอกคือไม่อยากให้ตำรวจคนนี้เป็น
ดาบตำรวจวิเชียนกลั่นประเสริฐ ค่ะ ดาบตำรวจวิเชียนนะครับต้อง พูดอย่างนั้นเลย
คดีนี้คือคดีที่มีการฆ่า ต้องพูดว่าฆ่านะ
ดาบตำรวจวิเชียร ใช่ไหมครับ พี่ไม่อยากให้คนคนนี้เขาเป็นแต่เพียงตำรวจไง ดาบตำรวจวิเชียร
เพราะเขามีชื่อเขามีพ่อแม่เขามีภรรยาเขามีครอบครัว
แต่วันนี้เราไม่มีเขาแล้ว แล้วคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย
วันนี้ก็คงรู้นะว่าอยู่กันที่ไหนอะนะ
ที่เขาว่ากันก็อยู่ลอนดอนใช่ไหมโดยที่คนนี้ที่ชื่อบอสใช่ไหม
ก็ยังอยู่ด้วยความสบาย คดีเนี่ยที่พี่ไม่ชอบมากที่สุดเนี่ย
เพราะว่าสองเรื่องนะ เรื่องแรกคือว่าพี่มันเป็นการอับอายขายหน้าของประเทศชาติเรา
ไม่เป็นไรครับวิพากษ์ วิจารณ์แสดงความเห็นโดย สุจริต โอเค ได้ นะโอเค
คนมารู้จักกันทั่วโลกอะและข่าวนี้มันดังทั่วโลกจริง
เห็นใช่ไหมครับว่ามีนักข่าวไปดักข้างหน้าเลย
แล้วมันทำให้คนต่างชาติเนี่ยเขามองว่า
ตกลงไอ้ขบวนยุติธรรมของประเทศไทยเราเนี่ย
มันคืออะไรกันแน่ ใช่ไหมปล่อยให้เด็กคนนี้ อืม
ที่เขาค่อนข้างชัดเจนกันว่าหนีหนีอยู่
หนีด้วยเหตุผลอะไรก็โอเค คนก็จะพูดอะไรด้วยเหตุผลนะนะ
แต่หนีอย่างกับน่าเกลียดเลยอะคือทุกจุดที่คนจะจับเขาได้เนี่ย
เราปล่อยเขาไป หน้าที่สุดท้ายใช่ไหม
วันพฤหัสที่ก่อนที่ต้องไปขึ้นศาล
วันศุกร์ก่อนที่ขึ้นไปยังอยู่เมืองไทยอยู่เลยอะ
อุตส่าห์บินหนีออกไป สิงคโปร์ได้ เพราะมีเครื่องบินส่วนตัว
อันนี้พี่ว่าเป็นสิ่งที่อับอายขายหน้าสำหรับประเทศชาติ
อันที่สองที่พี่ไม่ค่อยสบายใจนี่คืออะไร
เพราะจริงๆแล้ว พ่อแม่เนี่ย นะทำร้ายเด็กคนนี้
คือพี่ในฐานะเป็นพ่อนะ
ยังไงพี่ก็ต้องป้องกันลูกพี่อยู่ดี อันนี้พี่เข้าใจ
แต่พี่ไม่แน่ใจว่าการป้องกันอย่างนี้มันดีสำหรับเด็กคนนี้หรือเปล่าใช่ไหม
จริงแล้วถ้าให้เด็กคนนี้มาขึ้นคดีซะนะทำให้ถูกต้องนะ

สองพี่ก็เชื่อใช่ไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ด้วยกำลังที่เขามีทนายที่เขาจะจ้างมาได้เนี่ย
น้องคนนี้ก็อาจจะติดคุกแต่ก็อาจจะไม่ติดยาว
ก็เหมือนกับเบนซ์ชนฟอร์ดเงี้ยใช่ไหมก็เพียง สอง ปีเอง
งั้นเรื่องนี้พี่ว่าเป็นเรื่องที่เศร้าให้ทั้งประเทศไทยเรา
ที่เราต้องไปอับอายขายหน้ากับชาวทั่วโลก

แต่แท้ก็อยู่ในคุกอยู่ดีอะแต่เป็นคุกที่อาจจะไม่มีกรงแค่นั้นเนี่ย
เพราะถึงถ้าเขาเล่นเกมกันวันนี้นะ
ว่างั้นฉันรอให้ไอ้อะไรนะครับท่าน ครับ
อายุความมันหมดไปเนี่ย มันไม่หมดหรอก ขาดอายุความครับ
อายุความทางกฎหมายเนี่ยคงหมด
แต่อายุความของเด็กคนนี้ ที่จะเป็นแผลไปตลอดชีวิต
ที่หนึ่ง ฆ่าคนตาย
สองทำให้ประเทศไทยอับอายขายหน้าเนี่ยไม่มีทางหมดไปเลย
คุณธอมถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะคะความสนใจข่าวนี้ของ

บรรยายให้ฟังหน่อยเพราะคุณธอมต้องติดตามอยู่แล้ว
เขาตั้งคำถามกับประเทศเราสังคมเรากระบวนการยุติธรรม
เขาพูดถึงเรายังไงบ้างคะกับข่าวนี้
ถอย ว่าขบวนยุติธรรมเราถอย
ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง ใช่ไหม

มันไปมีคดีเกาะเต่ามีคดีนู่นคดีนี่เต็มไปหมด

ไอ้ขบวนยุติธรรมเนี่ย

ถ้าระหว่างคนรวยคนจนใช่ไหม
คนดังคนไม่ดังคนต่างชาติคนไทยใช่ไหม

ให้ชาวต่างชาติเขาไม่มีความมั่นใจเลย
ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในเมืองไทยถูกหรือผิดเนี่ยมัน

ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าเวลาต่างชาติเขาตามข่าวนี้
คือแน่นอนเขาต้องรู้จักตระกูลนี้สินค้า ยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะเวลาเขา เวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาวิ
จารณ์ว่าเป็นเพราะว่าครอบครัวนี้ร่ำรวย

ก็คือไปในทางเดียวกับสังคมไทยเหมือนกัน

เขาเรียกว่าอะไรนะ money can buy everything ใช่ไหม เงินซื้อได้ ทุกอย่าง ใช่ไหมเงินซื้อได้ทุกอย่างอะ อ๋อเงินซื้อได้ทุกอย่างอย่าง เงี้ยเหรอ อ๋อ
มันก็เลยทำให้คนระแวงอะคนคนระแวง
แล้วมันก็กลับมาทุกอย่างของประเทศชาติเราเลยใช่ไหม ค่ะ

พูดเหมือนมีอารมณ์หนักมากเลยนะ
แต่จริงคงหนักมากทุกครั้งที่พูดล่ะค่ะ
คือพี่บอกแล้วไงว่าคดีนี้เป็นคดีที่ว่า

พี่ไม่ชอบเวลาใครมาทำให้ประเทศชาติพี่เสียชื่อ

มาที่พี่ไม่สบายใจมากเนี่ย

โอเคมันไม่น้องก็คงไม่เจตนานะ

เราก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุ

แต่ที่หนักที่สุดคือประเทศไทยเราก็เสียหาย

เรียนณวันนี้นะครับว่า ยังไม่
ตัวน้องเขาเนี่ยยังอายุน้อย
ถ้าดูรายการวันนี้ถามตรงๆนะครับ

และคุณจะมาอย่างสง่าผ่าเผย
แล้วคุณจะมาแล้วจูบแผ่นดินไทยก็ยังได้ อืม

คนไทยเนี่ย เรียนไว้อย่างนะพี่ทอม ถ้าสำนึก ให้ อภัย ไปเยียวยาดูแลผู้เสียหายเขา ถูกต้องเราให้ อภัยเราให้
แสดงสปิริตต่อประชาชนมากๆแสดงความเสียอกเสียใจที่ผ่านมา ยอมรับผลแห่งการกระทำและแถลง
ศาลด้วยความเป็นลูกผู้ชาย ผมว่าไม่นานพี่ทอม แล้วได้ภาพลักษณ์มหาศาล ส่งผลต่อครอบ ก็พี่เป็นห่วงเคย
ครัวส่งผลต่อหลาย ๆ ประการครับ คือพี่เนี่ยโชคดีใช่ไหมพี่เคยได้โอกาสเจอคุณพ่อเขา
ใช่ไหมสมัยพี่ทำงานอยู่ที่บริษัทบุญรอดเนี่ย

พี่เชื่อว่าทุกอย่างมันมาจากความรักของคุณพ่อคุณแม่ไง ค่ะ

แต่ที่พี่ไม่สบายใจในการป้องกันลูกคนคนเดียวเนี่ย

ถ้ากลับมาเอาอย่างเลวนะผมว่านะ

กรณีการที่แบบไม่หายแบบ
หายไปจากประเทศแล้วก็ไม่มาสักที
คือคนจนคนมองว่าตั้งใจจะหนีแล้วเนี่ยนะคะ
สังคมพิพากษา ตกใจไงครับตกใจ ว่าขับรถชนไม่ทันตั้งตัว เน นคำก็ยังบอกเลยครับว่าไอ้ที่เขายังไม่ถอดจีวรเนี่ย ตกใจตกใจได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอาตมาไม่รู้ว่ามีการมีคำสั่งว่าอาตมาเนี่ยปราชิกแล้ว

หมายถึงคดีนี้คดีนี้
ก็ไม่เสียหายเขามีสิทธิ์จะพูดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นใบ้
ตกใจอะนะ ก็ตกใจขับรถชนคนตายตกใจสิครับ

เพราะเขาไม่ได้เจตนาเขาเป็นการกระทำโดยประมาท
ที่ปราศจากความระมัดระวัง
เขาไม่ได้เจตนาขับชนตุ้มเนี่ยครับไม่ใช่

คือต้องระวังอย่าง อย่างเลวนะ ถ้าเด็กคนนี้กลับมานะ ครับ
พี่ว่าโดนเนี่ยอะห้าเอาเอาอย่างเลวละสมมติห้าปี
นี่ทางกฎหมายนะ แต่ถ้าเขาไม่กลับมาเลยเนี่ย
แล้วให้คดีนี้มันจะเป็นกรรมไปตลอดชีวิตนะ

คือตอนนี้ไม่ได้โดนตามแค่คุณบอสนะคะ

พี่ไม่เคยโมโหน้องบอสนะ
พี่ไม่ได้เคยโมโหคุณพ่อคุณแม่เขา
ที่พี่โมโหที่สุดเนี่ยคือตำรวจกันเอง
ใช่ไหม
ตำรวจของคุณน่ะโดนฆ่าตายอะ โดนลากศพไปไม่รู้กี่เม็ดอะ
แต่ตำรวจเองคืออะไรดูเหมือนกับเฉื่อยชา
และที่พี่เครียดที่สุดแล้วกับปี๊ดแตกอะ
เขายังใช้คำว่าปี้แตกกันอยู่ ปี้ แตกนะ ใช่ ใช่
ก็คือพอได้ฟังท่านสนิทใช่ไหม ออกมาบอกว่า ค่ะ
แปลเอกสารไม่ทัน พี่ยังบอกเลยว่า แม่ แม่
มันคิดว่าคนไทยมันโง่กันขนาดนี้เลยเหรอ?
คือพูดอะไรเนี่ยใช้มันสมองพูดหน่อย
เบอร์ผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้าสาม หนึ่งห้าแปดเจ็ดเก้า นะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ท่านโทรมาได้เลยเอานี่มันพูดจากใจจริง
ผมแปลให้ก็ได้ มีคนแปลให้ตั้งเยอะ
พี่ธอมก็ปรารถนาดีคือจะแปลให้ไม่ได้มีอะไร

โทรมาเดี๋ยวผมแปลให้ คือพี่ไม่ชอบอย่างเนี้ยพี่ไม่ชอบ ไม่ได้ท้าทาย
ที่ไม่ชอบ ที่อ้างเขาแหละค่ำค่ำคูคูใช่ไหม ที่เอ่อ

เออ นะ อ่าค่ะ อ่า

คือทำไม แล้วถ้าพี่เป็นประชาชนในประเทศชาติใช่ไหม ค่ะ

ป้องกันพี่ พี่หวังจริง ๆ นะ อืม อะ
แต่ถ้าคุณยังป้องกันตัวเองกันไม่ได้เลยเนี่ย
คุณยังไม่สนใจตำรวจของตัวเองเลยเนี่ย

เข้าใจว่าอารมณ์กำลังมาขอเบรกนิดเดียว
ชี้ขาดคดีอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
ลองถามอาจารย์เพราะอาจารย์เคยมาให้ความเห็นในเรื่องนี้ไว้แบบแนวกฎหมาย
จนเราเข้าใจว่าไอ้ที่เราสงสัยเราก็ยังมีสิทธิ์จะสงสัยอยู่นะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยตกลงเอายังไงมันจะไปอย่างนี้เรื่อยเหรอสักครู่ค่ะ
คุยกับอาจารย์ปรเมฆนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ

เนื่องจากเวลากระชับเอาอย่างนี้เลยดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าอายการทวง
ทวงเรื่องไหนเรื่องสำนวน
เรื่องแปลเอกสารเนี่ยค่ะอายการทวงไหมหรือยังไง
ก็ต้องขอครับอย่าเรียกว่าทวงเลยเราก็ต้องขอเวลาจะให้ให้ให้มี การให้มีการประสานงานเราก็คงต้องขอเข้าไป ค่ะ
อาจารย์คือเป็นหน้าที่คือต้องเสร็จในขั้นตอนของตำรวจถูกไหมคะ

ปกติแล้วคดีอื่นที่ต้องใช้ในการแปล
คือมันมีระยะกำหนดไว้ไหมคะตามกฎหมายว่า
ถ้าต้องมีการใช้เอกสารในการตามตัวต่างประเทศ

ไม่ได้มีหรอกครับไม่ได้มีเพียงแต่ว่าขอให้เร็วหน่อย
เพราะว่าเวลาการประสานงานกับหน่วยงานต่างประเทศเขา
เราก็ต้องส่งเอกสารให้เขาดูใช่ไหม

เราจะเอาอะไรไปให้เขาดูบ้างเขาก็ต้องขอดูอยู่แล้วครับ
อาจารย์ถ้าอันนี้ถามเอาคดีนี้ทิ้งไปก่อนนะคะ
คือถ้าจะมีการดึงคดีตรงนี้
ก็ทำให้ช้าเท่าไหร่ก็ได้สิถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ค่ะ
อย่าไปคิดในมุมร้ายสิอย่าไปคิดในมุมร้าย

คิดในมุมความจริงได้ไหมครับ
เพราะมัน ห้าปีแล้วอะสามสิบ ห้าหน้า ผมแปล ให้ภายในสาม วันยังได้เลย คือ เออ ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเข้าใจนิดนึงคือ

ขณะนี้เนี่ยมันเริ่มสู่กระบวนการของการขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน

ทีนี้ว่าตอนนี้ก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วขอแล้วดำเนินการขอ
เขาก็จะขอเราก็เราก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนนี้ครับ
อย่างคดีเนรคำเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทำง่ายเร็ว
ใช้เวลาตั้งสองปีกว่าจะเอาตัวมาได้

คือเราต้องรู้ก่อนว่าเขาอยู่ที่ไหนประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองประเทศนั้นมีมีสนที่สัญญาหรือไม่

ประการที่สามถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่จริง
แล้วก็ดำเนินการต่อไปก็ขอตัวกันตามปกติครับ

เดี๋ยวบอกคุณธอมไว้ก่อนคืออาจารย์เนี่ยส่วนของอายการนะคะ

อาจารย์ปรเมฆคะคืออันนี้มันต้องทำให้จบในในขั้นตอนของตำรวจ
คำถามคือ มันมันทำไม่ได้ใช่ไหมเช่น
โอ้โหเนี่ยโดนเร่งมาจากสังคมนักข่าวก็เร่งประชาชนก็เร่ง
ถ้าคุณแปลไม่ได้เดี๋ยวเราแปลให้อย่างนี้ได้ไหม
เอามาเดี๋ยวอายการจัดการแปลเอง
คือสำนวนการสอบสวนของเขาใช่ไหมครับไม่ใช่ของเรา
ถ้าของเราเนี่ยเราก็ทำเองแต่ถ้าของเขาเนี่ยเขาก็ต้องทำมาครับ
อาจารย์แบบนี้เวลามันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือคนที่เป็นผู้เสียหายต้องจัดการเร่ง

ถ้ารู้สึกว่าเอามันนานแล้วอะแล้วไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ด้วยว่าต้องต้องแค่ไหนอะ ใครจะเป็นคนตามได้คะ ก็เราก็ตามไปเวลา
ขอตัวยังเข้าใจอย่างนี้นะพอเราขอเราเข้าสู่กระบวนการในการขอตัวเราบอกโอเคเราจะขอแล้วนะ
พอเราประสานงานเข้าไปอย่างน้อยจะมีเอกสารภาษาอังกฤษมาก่อนล่ะ
มีเอกสารที่ต้องถูกแปลเป็นภาษาของประเทศนั้นก่อน
มันไม่ใช่ว่าเราเราเป็นภาษาอังกฤษไปอย่างเดียว
อันนี้ก็ คือขั้นตอนของของการดำเนินการก็ยากพอสมควรครับ ค่ะ
สามารถทวงมาที่พนักงานสอบสวนคือตำรวจได้ใช่ไหมคะ?

แต่ว่าเห็นท่านผู้บัญชาการท่านผู้บัญชาการนครบาล

ขออนุญาต หนึ่งคำถามนะ หนึ่งคำถาม ครับ
เวลาอย่างนี้คือตำรวจเขาต้องมีคนที่เป็นตำรวจแปล
หรือเขามีสิทธิ์ส่งไปสำนักงานข้างนอกเพื่อให้คนแปลให้

คือ ปกติการการการแปลเนี่ยมันก็ต้องมีการรับรองคนนอก
ต้องมีการรับรองด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รับรองนะอืม
แต่เขามีสิทธิ์ส่งออกไปให้

มีครับคือแปลแล้วเหมือนกับการแปลเอกสาร
ลอตเตอรี่ทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องมี การแปลและมีการรับรองครับ แสดง จิตอาสา
อ่าคือสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องผ่านมือตำรวจ

ความหมายของคุณทอมคืออย่าง นี้ใช่ไหมคะใช่ก็ต้องมีการรับรองความถูกต้องของเอกสารนั้นด้วย

ตรงที่เขาแปลกันใช้สถานทูตอเมริกาเนี่ย
ในฐานะประชาชนรู้สึกว่ามันน่าจะเร็วใช่ไหมคะ อืม

อาจารย์ครับผมขอโทษนะครับถ้าผมเข้าใจถูกเนี่ย
ระยะเวลาของคดีมันจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
บางข้อหายังอยู่ค่ะอีกนานอีกนานบางข้อหาหมดไปแล้ว
ไม่แล้วก็กำลังจะมีที่กำลังจะหมดอีกไง

ในกรณีทุกข้อเก่าหาที่ยาวที่สุด
ข้อเก่าหาที่ยาวที่สุดของคุณบอสเนี่ย
ยังมีอายุความอยู่พอสมควรไหมคะ

ข้อหาประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายมัน ยาวนะ ไม่มี ไม่มี

ส่วนข้อไหนทั้งหมดผมจำไม่ได้ลืมไปแล้วเนี่ย

อาจารย์มันมีที่มันจะไปหมดปี๒๕๖๒

ที่จะถึงกันยายนนี้ที่คุณธอมบอกอะค่ะ

อันนี้คือไม่หยุดให้ความช่วยเหลือ

นั่นแหละที่อาจารย์เคยมาคุยกันอาจารย์จำ ได้ไหมคะครับ

น่าจะเป็นตัวเลขประมาณนี้เนาะ อ่า ครับ

คืออารมณ์ก็คือว่าจริงมันไม่ควรจะทำให้ข้อเก่าหาใดมันหมดไงคะ
สำหรับใครคนใดคนหนึ่งใช่ไหม

อ่าต้องเอามาต้องต้องส่งมาแล้วก็เราก็ประสานงานต่อไป
เป็นการเป็นการประสานงานเพื่อ ขอตัว อาจารย์พูดถ่วง
อาจารย์ครับทวงเพื่อประเทศชาติเราหน่อยได้ไหมครับ

ตอนนี้ก็ทวงอยู่นี่ไง เออ การออกสื่อ

ใช้คำว่าทวง ทวง ทวง ทวง
ทราบแล้วตำรวจน่าจะได้ยินแล้วนะคะอาจารย์ค่ะได้ยินท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็พูดเองนะว่าช้าไปหน่อยท่านก็บอกพยายามจะเร่งอยู่ครับ ค่ะอาจารย์ปรเมศขออภัย

แต่เงินเนี่ยจะซื้อความยุติธรรมไม่ได้ถ้า
พวกเราไม่ยอม ถ้าโซเชียลมีเดียไม่ยอม ถ้ามีคนกล้าหาญอย่างพี่สงกรานต์ไม่ยอม ครับ
ถ้ามีรายการอย่างจอมขวัญไม่ยอม สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินมันก็มี limit ของมัน
อย่าไปนึกว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง ถ้าพวกเราไม่โดนซื้อไปด้วยตัวเอง
เรามีสิทธิ์นะที่จะและสุดท้ายแล้วคดีเนี่ย
ของน้องบอสเนี่ยพี่ก็ยังยืนยันอย่างที่ท่านทนายบอก
ครับ คือถ้าเราไม่ขายตัวสักอย่าง กลับมาเหอะเพราะยังไงครับ
ไม่ขายศักดิ์ศรี ไม่ขายในวิชาชีพของเรา
เชื่อว่าน้องเขากลับมาแน่นอน อืม ทนายสงกรานต์ขอความรู้ กลับมาเหอะ
ทางกฎหมายนะคะคืออย่างนี้คืออาจจะมีเสียงของ
เชียลมีเดียของประชาชนหรือแม้กระทั่งผ่านสื่อหรือใดก็แล้วแต่
แต่ว่าคนที่มีน้ำหนักมากที่สุดถ้าจะไปเร่งขั้นตอนนี้นะ
คือต้องเป็นผู้เสียหายครอบครัวผู้เสียหายหรือเปล่าคะ?
ครับก็คือต้องบอกว่าในกระบวนการตรงนี้นะครับ
ครอบครัวผู้เสียหายกระผมยังไม่เห็นชัดๆนะครับว่าที่เขาออกมา
เราอยู่เราจะไปออกโรงเองมันก็ไม่ได้
จะอยู่ให้ผมไปเร่งไปอะไรมันไม่ได้มันน่าเกลียด
และยิ่งมาเป็นประเด็นนี้ผมออกลงไม่ได้เลย
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยครอบครัวเขาไม่ได้ออกมาพี่ธอม
เนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกนะ พี่เป็นคนที่เติบโตที่อเมริกาแหละ หลายคนเลยสงสัย
มันจะไม่เกี่ยวเลยกับว่าคนที่เสียหายจะเรียกร้องคดีหรือเปล่า
อเมริกาเป็นประเทศที่แปลกกฎหมายเขาเนี่ย
สมมติไปขอโทษทีนะ ถ้าพี่ชกน้องใช่ไหม
มันไม่ใช่เป็นธอมชกจอมขวัญนะ

คดีเนี่ยที่พี่ปี๊ดแตกที่สุดเนี่ยคือทำไมคนไทยมองกันไม่เห็น
ว่าการที่คดียุติธรรม การที่น้องบอสทำการที่พ่อแม่เขาทำเนี่ย
มันกระทบทุกคนในประเทศชาติเลย
เพราะถ้าคุณถ้าขนาดตำรวจนะ
ยังโดนฆ่าตายได้โดนชนได้และยังไม่มีใครสนใจอะนะ

คุณต้องเข้าใจกันคนไทย
คนหนึ่งเขาโดนเนี่ยก็เท่ากับคนโดนหรอก
เพราะคุณอาจจะไม่โดนวันนี้นะ แต่วันหน้าคุณก็อาจจะโดนได้

ค่ะเดี๋ยวขอพูดแทนนิดนึง

เบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้ที่ให้ไปไม่ไม่ต้องโทรมานะคะ
ขอบคุณนะครับโทรกันมาเยอะเลย ทนายสงกรานต์วันนี้ขอบคุณมาก
คำมาแล้วก็ต่อเนื่อง เก่งมากขอชม ครับก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่าทางกองปราบปรามสำคัญ

แล้วก็สำนักงานตรวจแห่งชาติที่เป็นต้นเรื่อง
ในการประมวลเรื่องส่งให้กับ ดี เอส ไอ ครับ

แล้วก็ข่าวของคุณบอสอยู่วิทยากันต่อแน่นอน
ผ่านทางรายการถามตรงๆก็ไทยรัฐทีวีนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน ขอบคุณมากครับพี่ธรรมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมหมดเวลาของรายการค่ะพรุ่งนี้มีถ่ายทอดสดนะคะ
ถามตรงงดค่ะแล้วเรามาพบกันอีกทีคือทุ่มตรงวันจันทร์หน้าวันนี้